มันจะมีคนหนึ่งที่มาที่บ้านเราที่ไม่ใช่ลูกค้า

คุณสันได้เวลาจ่ายเงินแล้วครับ

บางวันก็มีจ่ายพออยู่แต่ว่าบางวันก็น้อย
มันมีรองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งอะค่ะ มันราคาแค่หนึ่งร้อยบาท
เราเห็นเราบอกว่าเราอยากได้มากน้องนิวเขาพูดมาว่า
แม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูซื้อให้เดี๋ยวหนูจะไปร้องเพลงเปิดหมวก
พี่จะมาซื้อรองเท้าให้แม่ คือเขาพูดเอง เขาพูดเอง
ได้ยินแล้วรู้สึกยังไงคะ น้ำตาไหล

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับก็เป็น
เวลาของเราอีกแล้วนะครับแน่นอนนะครับเปิดมาไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
ทั้งสองวันนะครับพบกับเราสองคนในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต สู้กันมายาวนานแล้วนะครับแล้วก็สู้กันต่อไป
ตอนนี้เป็นการต่อสู้ของเด็กตัวน้อยนะครับ
ในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
น่ารักและสดใสมากเลยนะคะ
เมื่อใดก็ตามที่นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วนะคะ

สิบเพลงเอาไปเลยหนึ่งล้านบาท
กฎิกาก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ
เป็นเกมโชว์ที่ง่ายที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ
ร้องให้ครบสิบเพลงเนื้อเพลงถูกต้องหมดรับไปเลย

ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับนักสู้รุ่นจิ๋ว
ที่เรียกว่าจิ๋วจริง
อยากให้ไปดูค่ะครอบครัวนี้นะคะ
ภาพชีวิตของพวกเขาถึงจะลำบากขนาดไหน
แต่ความสดใสของลูกเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันกมลสมบูรณ์
ชื่อเล่นชื่อน้องนิว อายุห้าขวบ
ที่บ้านของหนูอยู่กันหกคนค่ะ
คุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ แล้วก็หนูค่ะ
นี่คือพี่น้องทั้งหมดของหนูสี่คนค่ะ

พี่ฟ้า พี่เนย พี่แนนแล้วก็ตัวหนูเองค่ะ
พี่ฟ้าดุสุดเลยค่ะ
พี่หน่อยเป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดค่ะ
พี่นางสวยที่สุดเลยค่ะ

เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันค่ะ
พ่อกับแม่ทำงานขายอาหารตามสั่ง
ใครจะสั่งอะไรก็ได้ทำได้หมดเลยค่ะ
น้องนิวเป็นเด็กที่ร่าเริงค่ะ ขี้เล่นแล้วก็ขี้เอาใจ
เวลาแบบแม่เหนื่อยอย่างนี้แม่แม่เหนื่อยไหม
อยากมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะแม่หิวน้ำไหม
เขาจะเอามาแบบอ้อนๆกัดก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

เวลาเขาพูดอย่างนี้ชื่นใจชื่นใจ
เวลาอยู่ที่ร้านจะช่วยพ่อขายของค่ะ
หนูช่วยพ่อเสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟอาหารตามสั่ง
เก็บจานเก็บแก้วค่ะ
ภูมิใจได้ช่วยพ่อแม่ค่ะ
ลำบากยังไงเขาก็ช่วยค่ะช่วยล้างจานนะคะ
ก็ตัวก็ยังไม่ถึงค่ะที่ล้างจานก็สูง
ภูมิใจค่ะภูมิใจมาก
หนูสงสารพ่อมากเลยค่ะ เพราะว่าพ่อปวดแขนค่ะ
พ่อเก่งเวลาผัดข้าวค่ะ
เวลาพ่อปวดหนูก็จะช่วยพ่อนวดค่ะ
ภูมิใจน้องนิวเขาก็ มีความกตัญญูครับ

เขาเห็นเราเจ็บแขนตอนเลิกงานเขาก็จะมานวดให้ครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจครับที่ลูกแบบเห็นเราปวด
เราก็มาช่วยนวดให้ทายาให้ครับ
เขาเป็นเด็กที่แบบช่วยเราทุกอย่าง
เด็กห้าขวบปกติทั่วไปเขาจะเล่นเที่ยวตามภาษาเด็ก

แต่เด็กคนนี้กินคือกินนอนคือนอน
ทุกอย่างคือแบบเขามีระเบียบวินัยอะค่ะ
นอกจากนี้หนูช่วยพ่อหาเงินไปเปิดหมวกค่ะ

ที่จะไปไปตลาดเรือบินค่ะ
เพราะว่าหนูอยากช่วยพ่อใช้หนี้เร็วๆค่ะ

นี่ตรงนี้ก็มาต่อเติมร้านครับ
ข้างหน้าก็คือเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่งครับ
ส่วนด้านหลังก็ทำเป็นห้องไว้พักอาศัยครับ

อบอุ่นดีครับนอนห้องเดียวกันรักกันดีครับ

แม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปร้องเพลงเปิดหมวกเสื้อให้แม่
วันที่เขาเอาเงินเปิดหมวกมาให้เราเนี่ย
น้ำตาไหลอะค่ะ มันตื้นตันอะค่ะ
เด็กตัวแค่นี้แต่เขาคิดได้ขนาดนี้

ขอให้นิวรักษาความดีตรงนี้ที่นิว
ร้องเพลงเปิดหมวกเพื่อหาเงินช่วยแม่รู้ไหมลูก

ค่ะ ทุกวันศุกร์หนูจะเห็นคนมาทวงเงินพ่อค่ะ
บางทีผัดข้าวอยู่ก็ต้องหยุดก่อนครับ
ต้องหาต้องจ่ายก่อนนะครับก็ลำบากครับ
ขายรายได้แต่วันก็น้อยครับ
พออาทิตย์หนึ่งพอรวมแล้วก็แทบไม่ค่อยพอครับ
สมมุติว่าศุกร์นี้เราไม่มี หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้เขา
พอศุกร์หน้าเราก็ต้องรวมไปเป็น สามพัน ให้เขาครับ

ก็คือยืมน้องก่อนครับแล้วก็ค่อยคืนทีหลังครับ

กำลังใจของผมนะครับก็คือมีลูกครับ
ที่ช่วยงานในบ้านแล้วก็ช่วยกันทำทุกอย่างครับ
เพื่อจะช่วยให้ครอบครัวพ่อแม่หมดหนี้ไวๆครับ
หนูอยากมีเงินใช้หนี้ให้พ่อค่ะ

หนูไม่อยากให้พ่อเหนื่อยค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ขายอาหารตามสั่ง
นิวช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้าง
เสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟอาหารตามสั่ง

เพราะว่าพ่อแม่เหนื่อยค่ะ
เวลานิวเห็นพ่อแม่เหนื่อยแล้วรู้สึกไงคะ

ก็อยากไปช่วยใช่ไหม แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาข

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องนิว ร้อง ได้ครับ

น้องนิวหนูน้อยวัยอนุบาล
ขอตั้งปฏิฐานใช้หนี้ให้พ่อครับ

นิว มายืนตรงนี้ เลย ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับ
เราก็จะทำการ โพเดียมส่วนตัวให้น้องนิวเลย ขอโพเดียมหน่อย
โอเคก้าวขึ้นไปเลย โอเคเท่าเทียม สวัสดีนะคะ ฟับ นี่
สวัสดีนะคะคุณ สวัสดีอีกทีหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นิวมากับใครคะ มากับพ่อกับแม่แล้วก็พี่
ค่ะต้อนรับด้วยนะคะทั้งห้าท่านที่อยู่ข้างล่างเลยนะคะ
หน่องนะคะแม่นาพี่ฟ้าพี่เนยแล้วก็พี่แนนนะคะสวัสดีค่ะ

เห็นคุณพ่อบอกว่านอนก็นอนด้วยกันหมดเลย รวมกันเลยอบอุ่นไหม
สนุกไหม นิวคะถามหน่อยสิ สนุกไหม สนุกค่ะ
เริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะนิวสี่ขวบสี่ขวบ
ทำไมถึงแบบว่าสนใจการร้องเพลงอะคะ
ก็หนูเห็นพี่แล้วหนูก็เลยลองเล่นแล้วก็ฝึกจนได้ค่ะ
ฝึกจนได้เลย สี่ขวบก็หนึ่งปีที่ผ่านมาแล้ว
แล้วร้องเพลงอะไรได้เป็นเพลงแรก
ไงง่องค่ะ ไงง่อง
ใครเป็นคนสอน พี่เนยกับพ่อกับแม่ค่ะ

งั้นขอฟังเพลงแรกในชีวิตของนิวหน่อยได้ไหมคะ
ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมนะไงง่องเนี่ยหนึ่งสองสาม
และพ่อจะเปิดผ้าม่านกั้งผ้าม่านกั้ง
สาวหมอลำสิพามวน
คุณหนุ่มคุณสาวขอเชิญชวน
ออกมามวนหน้าเวที

แล้วทำไมพี่เนยเขาถึงสอนน้องนิวร้องเพลงล่ะ
น้องนิวบอกไปบอกพี่เนยว่ายังไงอะคะ
ไม่ค่ะ พี่เห็นหนูร้องพี่ก็เลยฝึกให้หนู
พี่ก็เลยฝึกให้หนูแล้วทำไมหนูถึงชอบร้องเพลงนี้

พี่เนยเป็นคนร้องเป็นคนแรกเหรอค่ะแล้วเราก็ชอบเพลงนี้ขึ้นมาเลยว่า

นานค่ะก็คือหนูร้องน้องก็จำเองค่ะ
งั้นรบกวนให้พี่เนยโชว์

เนย ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง

สาวหมอลำสิพามวน
คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน
ออกมาม่วนหน้าเวที
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมน้องนิวถึงได้ร้องเพลงเก่งนะครับ
มีพี่สาวร้องเพลงเก่งมากเลย

น้องเนยเสียงไม่ธรรมดาเลย

เหมือนกัน เหรอ อ๋อ

ร้องเขาพี่ฟ้าก็ร้องได้ค่ะแต่ว่าไม่

ไหวไหม น่า ไหว

ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง

สิพามวน

คนสาวขอเชิญ

หน้าเวที
โอ้

ทำไมถึงไม่ค่อยอยากร้องเพลงอะคะ

ชอบแบบว่าดนตรีมากกว่าดนตรีไทย

เหลืออีกคนเดียวจะไม่ให้ร้องเลยก็ยังไง

มันต้องได้สิเขาร้องกันหมดแล้ว

เร็วเร็ว

และพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง

คุณหนุ่มคนสาวขอเชิญ

หน้าเวที
น่ารัก

เป็นไงพี่แนนร้องเพลงใช้ได้ไหม

เรากับพี่แนนใครร้องเพลงเก่งกว่ากัน

แต่เขาเขิน เอ้ย

มีความมั่นใจแบบนี้แบบนี้ สักนิด

เนื้อแก้วเสียงของลูกที่บ้านนี่ดีหมดเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่

ไม่มีอะค่ะ มีแต่คุณตา คุณตาเคยร้อง

ทุกคนมีแววหมดเลยนะคะ
จริงเก่งมากเก่งมากทุกคนเลยค่ะ

ขิม ว่าขิม ขิม
แล้วพี่แนนชอบอะไรจริงแล้ว

ยังไม่รู้ว่าชอบอะไรกันแน่ แล้วนิวอะคะชอบอะไร ชอบร้องเพลง ค่ะ จะกระโดดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อ้าวอ้าวอ้าวอ้าวนั่นนั่นนั่น
เธอ ฉันว่าเธอนะควรจะลาออกจากครอบครัวของเธอแล้วไปอยู่กับฉัน

ว่าคุณพ่อเจ็บแขนอยู่เรื่อยเลยคุณพ่อเป็นอะไรอะ
คุณพ่อเป็นอะไร ทำไมคุณพ่อถึงเจ็บแขนอยู่เรื่อย
ผัดข้าว ผัดข้าวผัดข้าวคุณพ่อผัดข้าวเยอะ คุณพ่อ
ครับก็ ต้องเกร็งใช่ไหม
ใช่ครับ เก่งเป็นแบบ ไม่หายครับพอผัดก็เป็นใช้กำลัง
ก็คือมันผัดทั้งวันนะฮะ
แล้วเราช่วยอะไรคุณพ่อเราช่วยอะไรคุณพ่อเราช่วยอะไรคุณพ่อ

ครับ เอ่อถามแบบปกติดีกว่าค่ะ
แล้วเราช่วยอะไรคุณพ่อบ้างเวลาคุณพ่อปวดแขน
สนุกเกินกว่าเด็กไปแล้วตอนนี้
เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟแก้วเก็บจาน แก้ว แล้ว

แล้วเวลานวดให้คุณพ่อทำยังไงเอาลองเอาแขนคุณป่ามาสิ
คุณป่าเมื่อยโอ้ย โอ้ยอืมดีมากนิ้ว
หายไหมฮะ เจ็บหนักกว่าเดิม
เวลาเห็นคุณพ่อเจ็บปวดเขานวดให้
ครับตัวนวดให้ทายาให้ด้วยครับบางที โอ้ทายาให้ด้วย
นิวทำให้คุณพ่อแล้วคุณพ่อดีขึ้นไหมคะ
คุณพ่อหายเมื่อยเลยไหมโอ้นิวไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
เราต้องปรบมือให้นิวแล้วล่ะ
เอาละเดี๋ยวเรามีเรื่องคุยกันอีกเยอะแยะเลย
สำหรับนักสู้รุ่นจิ๋วของเราคนนี้นะครับ

คราวที่แล้วร้องไปเท่าไหร่หนึ่งเพลงแล้ว
ได้ไปเท่าไหร่แล้ว

พร้อมสำหรับการแข่งขันหรือยังครับ

พร้อมนะครับถ้าพร้อมตั้งใจฟังให้ดี
เพราะนี่จะเป็นอินโทรเพลงที่มีมูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
โหคุณป๋าฟังจากอินโทรแล้ว

น้องนิวนี่ยังไม่สิ้นจากชาติที่แล้วเลยอะ ยัง

นิวครับฟังไปแล้วเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดไป

ใครร้องอะคะไม่รู้

เพลงนี้เป็นเพลงที่สองนะครับ
เพราะฉะนั้นน้องเนวตั้งใจให้ดีนะ
เพลงนี้ถ้าเราร้องได้แบบเพลงที่แล้วที่เราร้องเราก็จะได้เงินสองหมื่น
แต่ถ้าเราร้องผิดหนึ่งหมื่นที่นิวมีอยู่เนี่ย
จะถูกหักออกครึ่งหนึ่งเหลือห้าพัน

จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงที่สองนี้นิวจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้มีข้อแม้ข้อเดียว
ต้องร้องให้ถูกและครบหมดทุกคำ

เอาละไม่ใช้ตัวช่วย
อย่างที่พี่เป๊กกี้บอกห้ามร้องผิดนะครับ

มูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง

เอ่ยถ้อยคำนี้ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก
สาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดินถิ่นรัก
ก่อนลามาสู้งานหนัก ปักหลักสร้างตัวเมืองไกล
เหนื่อยยากเพียงไหน ย้ำใจให้ทน
ลำบากเหลือล้นอยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่
หลายคาอ่อนลา หลับตาเห็นความอยากไร
หนี้สินภาระ ยิ่งใหญ่ รอให้กลับไป ไทยทอ
ดังนกไร้คอนบินร่อนในดงคอนกรีต

ชีวิตถูกขีดด้วยความเดือดร้อน
ให้สู้ทุกฉากจากตื่นถึงหลับตานอน
ปลอบขวัญสักวันคืนคอนเสริมใจให้มีพลัง
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี
เก็บถ้อยคำนี้จดไว้ในใจทุกอย่าง
บอกแม่ให้รอบอกพ่อให้คอยความหวัง
จะทำให้ฝันถึงฝั่ง เพื่อทางเส้นทางกลับนา
ทุกวันศุกร์ มันจะมีคนหนึ่งที่มาที่บ้านเราที่ไม่ใช่ลูกค้า

คุณสันได้เวลาจ่ายเงินแล้วครับ

บางวันก็มีจ่ายพออยู่แต่ว่าบางวันก็น้อย

เพลงที่สองครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องนิวร้อง